ใหญ่บ้านท่านหนึ่งนะฮะลายมือท่านสวยสุดในปัตตภีที่จังหวัดบุรีรัมย์
สวยขนาดไหนแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยมองแล้วเคลิ้มไปกับตาเรา

สวยฮะตั้งแต่หัวจะหลดปลายเอกสาร
และทุกงานนะโดยปกติสมัยนี้คือไม่ต้องสมัยนี้สมัยก่อนก็ต้องเป็นพิมพ์ดีด
สมัยนี้ก็ต้องคอมพิวเตอร์ปริ้นปรีดออกมาแต่ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้บอกงานของผมนะ
ทุกงานถ้าราชการเขาจะไม่ได้เอาสาระอะไรแบบมากมายเนี่ยผมเขียนทุกฉบับ

งานราชการฮะ จดหมายราชการถ้าหากเป็นจดหมายราชการในพื้นที่ ของผู้ใหญ่บ้านเองโอ้โฮอืม

ชมด้วยตาท่านเรียบร้อยแล้วคำว่าโคตรต้องมีอะมันสวยจริง
สวยมากฮะผู้ใหญ่มงคลสังคมณีอายุห้าสิบแปดปี
ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่หมู่สิบสี่บ้านสันติสุขตำบลสำโรงใหม่ที่ละหารทราย

พอดูสดแบบนี้บอกผมสวยตั้งแต่เด็ก

จากนั้นมาไปทำงานเคยมีครั้งหนึ่งในช่วงชีวิต

พอเป็นเสมียนป่าไม้เนี่ยยุคก่อนนู้นนะ

หัวหน้าป่าไม้ในพื้นที่เห็นบอกเฮ้ยเขียนสวย
เพราะฉะนั้นช่วยเขียนจดหมายเอกสารหน่อย
เขียนอย่างนี้มาเป็นเวลาเป็นสิบปี
จากนั้นมาก็มารับหน้าที่ผู้ใหญ่บ้าน สิบหก ปี
เขียนโครงการเขียนรายงานส่งท่านนายอำเภอส่งผู้ว่า

ก็เลยไปถามเมียผู้ใหญ่ ถามเมียทำไม
เมียผู้ใหญ่คือเวลารักกัน in love กันแรก

จดหมายรักมีไหมสคศมีไหม
ไม่เลย ไม่เคยมีเลย อ่าไม่ใช่ไม่เคย อ้าว

แล้วมารู้ทีหลังว่าสามีเป็นคนลายมือสวย

ฝั่งคุณภรรยาเองก็มีความภูมิใจ
ภรรยาคือคุณสุพรรณสังคมณีนะฮะ

ถ้าหากเราเราหัดเขียน

ผู้ใหญ่บ้านลายมือสวยเราเข้าใจหมดเลยฮะ
แต่หมอลายมือสวยในชีวิตนี้ไม่เคยเจอ

เวลาหมอเขียนปั๊บเธอเป็นอะไรมาปั๊บ

แต่คุณหมอท่านนี้ลายมือสวยและละเอียด

พยาบาลเนี่ยหรือเพศสัตว์ฉันต้องไปตีความอีกที
แต่คุณหมอท่านนี้เขียนเต็มทุกตัว
เวลาจ่ายยาเวลาเขียนในเรื่องของอาการโรคต่างของคนไข้
เขียนตัวเต็มละเอียดสวยงามขนาดนี้

หมอท่านนี้คือหมอปุกหมอกระปุก
หรือนายแพทย์ทิวทัศน์สังควัฒน์
เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลปฐุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ
ท่านเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กแล้ว
และตอนนี้ท่านกลายมาเป็นมิติใหม่ของวงการหมอที่ลายมือออกมาสวยแบบนี้ฮะ